การแสดงโนรามีลำดับการแสดงที่เป็นขนบนิยมดังนี้
เริ่มด้วยการตั้งเครื่องประโคมดนตรีเพื่อขอที่ขอทาง
จากนั้นก็โหมโรงประกาศว่า

จึงกาดครูหรือเชิญครู

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน